จิตรเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเรื่องของกระสอบทราย ค่ะ
วางทีไรปุ๊บโอเคมันกั้นน้ำ
แต่ถามว่าแล้วจุดอื่นที่เขาจะได้รับผลกระทบเขาทำยังไง
ชาวบ้านที่อำเภอบางมูลนาคในพิจิตรคุณผู้ชมฮะ

คือพอเทศบาลเอากระสอบทรายมาวางปุ๊บ
เขาเข้ามาขัดขวางดึงออก
ฮะ เอาออกเอาออกเอาออกเอาออกเอาออกไปส่งของก่อนเร็ว

นี่แหละครับเกะกะเอาออกเลยเอาออกเลย

ทีละกระสอบเป็นกลุ่มชาวบ้านที่เป็นร้านค้าในเขตเทศบาล

เอาออกมาแบบนี้หลังจากที่ทางเทศบาลเนี่ยเอามาวางกั้นถนน

เพราะปริมาณน้ำป่าจากอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
อำเภอบางมูลนาคนี่แหละคุณผู้ชม
แต่ปัญหาคือมันระบายลงแม่น้ำน่านไม่ได้ครับ
เพราะแม่น้ำน่านมีระดับสูงกว่า
น้ำมันก็เลยเอ่อล้นท่วมหลายชุมชนและในเขตเทศบาลเมืองบางมูลนาค
และเริ่มไหลเข้าย่านการค้าโดยเฉพาะบริเวณถนนประธานเมือง
ซึ่งเป็นเขตติดต่อชุมชนรถไฟเก่า

มันจะไหลเข้ามาในร้านค้าละไหลเข้ามาที่พักอาศัยบ้านเรือนผู้คนละ
เทศบาลก็เลยจำเป็นต้องเอากระสอบทรายมากั้นน้ำไว้
แต่อย่างที่บอกไปพอกั้นไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าได้ประโยชน์กันทุกภาคส่วนไงคุณผู้ชม
บางส่วนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเขากระทบครับ

เพราะน้ำมันก็เอ่อนองเจิงนองอยู่ในร้านค้าเขานี่แหละ
เขาก็เลยมาขัดขวางด้วยการยกกระสอบทรายออกครับ

ร้อนถึงทางรองนายกเทศมนตรีนายวีรศักดิ์ปานอุดมลักษณ์ครับ
ท่านพยายามออกมาชี้แจงนะคุณผู้ชมว่า
ทางเทศบาลบางมูลนาคเนี่ยเดี๋ยวจะขยายแนวกระสอบทรายให้มันกว้างขึ้น
และจะพยายามระบายน้ำออกให้เร็วที่สุด
เพื่อไม่ให้ไปท่วมร้านค้าของบรรดาพ่อค้าแม่ขายแถวนั้น
ทีนี้ครับ พอมีการสื่อสารมีการทำความเข้าใจ
เอาล่ะพ่อค้าแม่ขายเริ่มเข้าใจแล้วคุณผู้ชม
ก็เลยกระจายตัวแยกตัวแยกย้ายกันออกไปครับ นี่แหละฮะ
ที่ผมบอกว่าเรื่องของการกั้นน้ำทำแนวต่างเนี่ย
ต้องใช้จิตวิทยา แล้วเอาเหตุเอาผลไปคุยกับเขา ครับ
ไม่ใช่อยู่ดีไปทำไปหักด้ามพระด้วยเข่า
ในภาวะที่หัวใจเขาจมน้ำแบบนี้ มีเรื่องครับมีเรื่องทุกที่นะครับ ครับ